ส่วนเหตุการณ์ที่มีผู้ชายใช้มีดแทงโชเฟอร์
ขับรถแท็กซี่จนเสียชีวิตที่บริเวณด้านหน้าตลาดยิ่งเจริญ
ย่านสะพานใหม่เมื่อหลายวันก่อนเนี่ยนะคะตำรวจจับกลุ่มตัวได้แล้วนะคะ
เขารับสารภาพบอกว่าลงมือฆ่าเพราะโมโห
โชเฟอร์แท็กซี่ขับรถปาดหน้าก่อน
นี่เป็นคลิปกล้องวงจรปิดแล้วก็มีการแชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย
ซึ่งจะเห็นว่าคนขับรถแท็กซี่สวมเสื้อเชิดสีฟ้า
พูดคุยกับผู้ชายคนหนึ่ง ลักษณะโต้เถียงชี้หน้ากันไปชี้หน้ากันมา
ยังดูไม่ยังดูไม่รุนแรงมากนะแต่อยู่ก็โอ้โหสาวหมัดเข้าไปฮะแท็กซี่เริ่มนะฮะ
และในจังหวะที่ถูกสวนก็คือผู้ชายคนนี้นะคะผู้ชายที่ใส่เสื้อแขนยาวนี่ค่ะรูปร่างค่อนข้างใหญ่
ใช้มีดแทงสวนขึ้นมาจนเสียชีวิตค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสองเมษายนและเมื่อค่ำวานนี้
ตำรวจนำตัวผู้ต้องหารายนี้ก็คือนายสุพงศ์โพธิโน
มาที่โรงพักแล้วก็มีญาติของโชเฟอร์แท็กซี่
มารอดูหน้าของผู้ต้องหารายนี้แล้วก็เกิดการปะทะกันเล็กน้อย

ญาติแท็กซี่ก็ชกหน้าของนายสุพงศ์ไปทีหนึ่ง
ใช่ค่ะนอกจากชกหน้าแล้วก็ตะโกนถามด้วยนะ

ไปดูภาพเหตุการณ์ช่วงนี้อีกครั้งค่ะ
หลังจากที่ญาติของคนขับรถแท็กซี่

ตำรวจก็ต้องรีบนำตัวนายสุพงศ์ผู้ต้องหาเข้าห้องสอบสวนไปเลยนะคะ
หลังจากที่ชกมาแล้ว
เขาก็ได้ออกมาขอโทษตำรวจ

ที่เห็นว่านายสุพงศ์มือมีด

นี่เป็นคำพูดของญาตินะคะออกมาขอโทษนายสุพงศ์ผู้ต้องหาในช่วงของการสอบสวนยอมรับสารภาพบอกว่าก่อเหตุแทงนายสรา

แต่ได้ขับรถปาดหน้ากัน
ก่อนที่จะจอดรถลงมาเจรจา
และต่างฝ่ายต่างบอกว่าตัวเองไม่ผิด
ก่อนที่จะเอามีดไปโยนทิ้งไว้ในคลอง